ผลการแข่งขันเทนนิสในบ้านเรานะครับในรายการไทยแลนดโอเพ่นครับ
ชิงเงินรางวัลรวม แปดล้านแปดแสนบาทที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่หัวหินนะครับ
หญิงเดี่ยวในรอบรองชนะเลิศครับคู่แรกนะครับ
แมคด้าลิเน็ตนักเทนนิสสาวชาวโปแลนด์นะครับ
คนที่ใส่หมวกมือสี่สิบสองของโลกแล้วก็มือห้าของรายการ
ใช้เวลา หนึ่งชั่วโมง สามสิบสี่ นาทีครับเอาชนะแพทริเซียมาเรียทิชนะครับ
นักหัวสาวจากโรเมเนียมือร้อยห้าของโลกไปสองเซตรวดครับ
เจ็ดต่อห้า และหกต่อสี่ แล้วก็เป็นการทะลุเข้าชิง
รายการนี้เป็นครั้งแรกของลิเน็ตด้วยครับ โดยลิเน็ตนั้นจะไปชิงกับทาง
เลโอนี่คุงนะครับมือคอลิฟายแล้วก็เป็นมือสองร้อยแปดสิบสามของโลก
จากสวิสเตอร์แลนด์ที่พลิกล็อกเอาชนะทางนาโอฮิบิโนะ
มือสี่ของรายการจากญี่ปุ่นไปได้สองต่อหนึ่งเซตนะครับ
เจ็ดต่อห้า สี่ต่อหก และหกต่อสาม นัดชิงจะแข่งขันกันในช่วงเย็นวันนี้ครับ